ฉันจะพาคุณไปกินอีกร้านหนึ่งสิบบาทเหมือนกันคุณชนะก็จ่ายได้สบาย
ร้านนี้นอกจากขายอาหารถูกสิบบาทแล้วต้องบอกว่าถูกใจสายกินแบบบุฟเฟ่
เพราะว่าคือก๋วยจั๊บบุฟเฟ่เส้นอยากกินเท่าไหร่เนื้ออยากกินเท่าไหร่จัดไปตามใจเลยจ้า ไปกันเลยร้านนี้อยู่ที่มหาสารคามค่ะ บอกพิกัดกันให้ชัดเจนอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สามถนนชนประทานตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมที่นี่ค่ะร้านนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บเจ้ครับาเด็ดที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลยโดยเฉพาะชาวชลประทานนะคะ
เพราะว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับมากมายน้ำซุปเนี่ยกลิ่นต้มกระดูกเห็นไหม
หอมหวนชวนทานมากเลยที่สำคัญสูตรพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ
ที่ร้านนี่นะเขาใช้เวลาในการต้มน้ำซุปนานกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง
ต้มออกมาหวานหอมน้ำต้มกระดูกแทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ ครับ
และเขามีเอกลักษณ์การกินที่ไม่เหมือนที่อื่น เออ ยังไง
เขาจะวางหม้อเครื่องเคลียงต่างเนี่ยเรียงเอาไว้เลยค่ะ
เนี่ยเรียงเป็นหม้อวางวางไว้เลย มีทั้งโครงไก่ใส่กอกหมูยอเหลือดหมู
ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นหมูไข่ต้มไปถึงหมูบด อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมอยากกินเท่าไหร่อยากตักเท่าไหร่ตักไปเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยนะก็ค่อยไปตักเส้นกับน้ำซุป
แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกากหมูพริกไทยต้นหอมผักชี
แล้วก็อยากจะปรุงรสเพิ่มใครชอบเผ็ดใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปตามใจชอบ
ครับคิดราคาชามละสิบบาทสิบบาท
ไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทขึ้นอยู่กับปริมาณการตัก ครับ
อ่าใครกินมากก็จ่ายมากใครกินน้อยก็จ่ายน้อยตามใจฉัน
แสดงว่าแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยที่ตักเพิ่มกันเข้าไปราคามันก็ต่างกันนะเนาะ
ถูกต้องค่ะคือเจ้าของร้านนี่นะคือคุณสิริภาเชิงสะอาด
เป็นลูกสาวของเจ้าของร้านบอกว่าขายมานานกว่าสามสิบห้าปีแล้วนะ
อย่างที่คุณชนะบอกนั่นแหละว่าเขาจะมีการคิดที่แตกต่างกัน
อย่างใครชอบกินโครงไก่ตักโครงไก่ไปเนี่ยชิ้นหนึ่งสิบสองถึงสิบห้าบาทแล้วแต่ขนาด
ไส้กรอกชิ้นละสองบาทหมูยอหนึ่งบาทเลือดหมูชิ้นละหนึ่งบาท
ลูกชิ้นเนื้อที่เป็นลูกชิ้นยักษ์นี่นะ
ลูกละห้าบาทเออหรือไข่ต้มก็ฟองละห้าบาท
หมูบดลูกชิ้นหมูชิ้นละสามชิ้นเนี่ยห้าบาท
ส่วนเส้นก๋วยจั๊บอันนี้ขาดไม่ได้ถ้าขาดแล้วก็ไม่เป็นก๋วยจั๊บนะ
คือมันเป็นก๋วยจับเวียดนามอะ เออมันเป็นเส้นแบบเส้นเล็กคล้ายเส้นก๋วยเตี๋ยว
แต่จะเหนียวนุ่มอะนะคะราคาเริ่มต้น สามถึงสิบ บาท
พอตักตามใจฉันเสร็จแล้วเนี่ยนะก็เอาไปคิดเงินแล้วก็ไปทานได้เลย
ครับต้องบอกว่าร้านนี้เห็นไหมคะมีคนมารุมหม้ออุ้ย
รุมตักกันตลอดทั้งวันไม่ขาดสาย บางคนนะมาตั้งแต่โสด
จนแต่งงานจนมีลูกก็พาลูกมากินด้วยอะคุณ
ส่งต่อความอร่อยตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นกันเลยทีเดียวบอกกันขนาดนี้
เห็นกันขนาดนี้คุณพี่คนนี้แซ่บจริงเลยนะจ๊ะ
ใครที่อยากจะไปแซ่บแบบนี้ค่ะไปลองลิ้มกันได้เลยนะคะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนชนลประธานตำบลหนองแวงอ่าขออภัย
ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
เปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจ้า
แล้วบรรยากาศร้านเก๋ไหมไปนั่งใต้แบบสารา
แหมสาวน่าจะชอบนะ ชอบสิเครื่องเยอะ
ดูแล้วมีแต่ผู้หญิงไปกินผู้หญิงไปกินเยอะมากเลยนะ
และที่สำคัญคือเครื่องมันจัดได้ตามใจชอบไงคุณ
คุณชอบเนื้อคุณชอบใส่คุณชอบเลือด
คุณชอบหมูคุณชอบซี่โครงไก่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คือมันตามใจฉันคุณตามใจดิฉันไหมล่ะ
ก็ต้องตามใจตามใจคนข้าง
คือเรานั้นเป็นผู้ชงผู้ชายใช่ไหมล่ะ
เราจะพาผู้ยงผู้หญิงไปกินเราก็ต้องตามใจเขา

บางทีไปร้านที่แบบเขาตักให้เลยมันไม่ถูกใจ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นพาสาวไปเลยไปกินร้านนี้
แล้วบอกเลยนะว่าอยากกินอะไรโอ้ตักเองเลย
เออ ดูแลตัวเองไปส่วนพี่จะจ่ายให้
พี่จะจ่ายให้ มหาสารคามนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พร้อมเปย์อยู่แล้ว